คุณผู้ชมครับส่วนผู้หญิงคนนี้นะครับตามตัวได้แล้วเธอมามอบตัว
เธอเนี่ยก่อนหน้านี้ขับรถขับรถไปเฉียวพ่อค้านะฮะ
แล้วเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยที่หน้าตลาดยิ่งเจริญเมื่อคืนวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา
เธอมามอบตัวแล้วเธอบอกว่า
เธอไม่รู้จริงว่าเหตุการณ์นี้มันถึงขั้นที่มีคนเสียชีวิต
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย

มีคนเดินอยู่เยอะเยอะแล้วเนี่ยเธอก็ขับมาปุ๊บ ครับ
นี่ฮะจะเป็นจังหวะที่เกิดเหตุ นายเอกภพเหลืองประ
คนนี้ได้ยินชื่อบ่อยเขาเป็นคนก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดอะนะฮะ พานางสาวปณิดาเชิดพงศ์อายุสามสิบปีมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสนบางเขน
หลังจากเมื่อคืนวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
นางสาวปณิดาเนี่ยขับรถยนต์ทะเบียนสามกไก่สเสือห้าแปดห้ากรุงเทพมหานคร
แล้วไปเฉียวชนรถกระบะทะเบียนหนึ่งทพเท่ารอเรือ ห้าสองหนึ่งศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ที่หน้าตลาดยิ่งเจริญครับทำให้นายภัยรัฐสุขสว่างท่านอายุห้าสิบเจ็ดปีท่านเสียชีวิต
แล้วหลังเกิดเหตุนางสาวปณิตาก็ขับรถหนีไปในตอนนั้น
หลังจากครอบครัวผู้เสียชีวิตเอาคลิปนี้ฮะตอนเกิดเหตุเนี่ยไปลงโซเชียลมีเดีย
จะตามหาคู่กรณีจนมีคนแชร์ส่งต่อกันเป็นจำนวนมาก
เธอก็มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสนบางเขนเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
นายเอกพบคนพามาเล่าบอกว่าเขาเนี่ยพานางสาวปณิดาเนี่ยมามอบตัวนะ
เนื่องจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวผู้ก่อเหตุ
ก็คืออยู่ในเขตพื้นที่สายไหมที่เขาดูแลอยู่นะครับ
และครอบครัวของผู้ก่อเหตุก็ติดต่อมาทางเพจด้วยบอกว่า
ช่วยพาปานิดาไปมอบตัวหน่อยได้ไหม ปานิดาเนี่ยเล่านาทีที่เกิดเหตุ
ตามถนนพะหนโยธินขาออกจะกลับบ้านที่ย่านสายไหม
พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับนะฮะหน้าตลาดยิ่งเจริญ
สังเกตเห็นรถกระบะเนี่ยครับเนี่ยฮะตอนเกิดเหตุเนี่ย

รถกระบะอยู่เลนกลางด้านหน้าเธอก็เลยชะลอรถ
แต่เมื่อขับเข้ามาใกล้ถึงพบว่ารถคันดังกล่าว
จอดนิ่งอยู่กลางถนนเธอก็พยายามจะหักหลบ
กระจกด้านซ้ายครูดไปเลยชนปื๊ดไปเลย
ด้วยความตกใจเธอบอกเธอขับมาคนเดียวกลางคืนด้วย
ก็เลยไม่กล้าลงมาดู คุณปณิดาเล่าต่อบอกว่า
หลังจากเกิดเหตุเห็นคลิปที่มีการโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
รวมถึงรู้ว่ามีผู้เสียชีวิตเธอตกใจ
เธอทำอะไรไม่ถูกเพราะไม่คิดว่าตรงจุดนั้นเนี่ยนะ
จะมีคนอยู่ก็เลยติดต่อแม่
ให้แม่ติดต่อเพจสายใหม่ต้องรอดเพื่อขอ
ให้พามามอบตัวแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ขับรถประมาทเฉียวชนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถประมาทเฉียวชนเป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหาย
หลบหนีไม่ให้การช่วยเหลือหลังเกิดเหตุ
แล้วก็ปล่อยตัวผู้ต้องหาชั่วคราวนะครับ

แล้วก็ยังไม่ได้ถูกออกหมายจับครับ